คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ยังไม่น่าจะจบลงง่ายนะคะ
เพราะว่าเรื่องนี้ถือเป็นอุทาหรณ์เตือนเวลาที่เราไปรู้จักใครในโลกออนไลน์
เหตุการณ์นี้นำมาซึ่งการแจ้งความดำเนินคดีเราก็เลยต้องตามให้ต่อจนจบทางนะคะ
เรื่องราวของพ่อหนุ่มโอนไวคนนึงฉายาสื่อเขาตั้งให้หนุ่มโอนไว
เขาอายุยี่สิบเจ็ดค่ะผู้ชายคนนี้เขามีอาชีพขายของออนไลน์
เขาไปรู้จักกับหญิงสาวคนนี้ตอนแรกเป็นภาพนี้รู้จักในโลกออนไลน์
แล้วใช้โปรไฟล์หน้าตาสวยแบบนี้เลยหนุ่มคนนี้ก็คุยกันมาตลอด
ก็หลงรักบอกว่าผู้หญิงคนนี้คุยดีมากเลย
แล้วก็คอยถามเป็นยังไงเหนื่อยไหมทำงานเหนื่อยไหม
หนุ่มคนนี้บอกว่าไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนดีกับเขาแบบนี้
หลงรักค่ะ แล้วไปไปมามาคุยกันไปคุยกันมา
ผู้หญิงคนนี้ก็ทำทีว่าขอยืมเงินหน่อย รถเสียบ้างอะไรบ้าง
คือขอยืมเงินไปเรื่อยเขาก็โอนให้นะคะ

เขาบอกว่ารวมแล้วสองปีโอนเงินไปให้ประมาณสองล้านสามแสนบาท
ผู้หญิงในภาพตัวจริงเสียงจริงเขาออกมาแล้วนะฮะ
ค่ะเขาบอกว่า ถูกเอาไปใช้โดยเขาไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
เขาไม่รู้เลยเพื่อนมาบอกว่าเนี่ยเห็นหรือยังเป็นข่าว
แล้วเขาก็ไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วนะคะว่าเอารูปภาพเขาไปใช้ในทางหลอกลวงอะค่ะ
ทีนี้ค่ะตรวจสอบไปตรวจสอบมาผู้หญิงที่คุยกับหนุ่มคนนี้
ไม่ใช่รูปสวยอย่างที่เห็นนะคะครับชื่อว่าใบปอ
ชื่อจริงคือนางสาวนิทิวันเรืองทิพพวันค่ะ คือคนนี้ค่ะ
ไม่ตรงปกอย่างแรง ใช่ค่ะ
และหนุ่มคนนี้เขาแจ้งความดำเนินคดีนะคะว่าคุณหลอกลวงคุณช่อโกงนะคะ
ทีนี้ค่ะสาวใบปอตัวจริงนะคนขวามือนะคะ
เขาก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อค่ะเขาบอกว่าก็ยอมรับว่าเอาเงินไปใช้จริง
แต่เขาบอกว่าเงินที่พ่อหนุ่มคนนี้โอนมาให้เนี่ย
เขาก็ถามนักข่าวกลับเลยว่าอะลองกลับไปคิดดูซิ
คงไม่มีใครโง่ถึงสองปี คนที่ออกมาพูดก่อนจะพูดอะไรก็ได้
อย่ามาบีบอะไรกันนักหนาเลย ส่วนเงินที่โอนมาจริง อืม
แต่โอนไปเข้าบัญชีคนอื่นอีกทีบอกไม่ได้ว่าโอนไปทำอะไร
อันนี้พูดถึงเรื่องเงินนะส่วนภาพสาวสวยที่เอามาใช้
ปอตัวจริงบอกว่าก็แค่เอามาใช้ขำไม่ได้คิดอะไรมากนี่
แต่เจ้าของภาพเขาไม่ขำด้วยนะ ใช่อืมทีนี้ค่ะ ใบปอคนนี้
โยนระเบิดให้ฝ่ายชายทิ้งท้ายไว้เลยว่า ฝ่ายผู้ชายอะไปโต๊ะบอล
อ๋อเหรอ อ่า ใช่เขาบอกไว้แบบนี้ บอกว่าฝ่ายชายรู้ความจริงอยู่แล้ว
แต่ไม่พูดพูดเหมือนตัวเองเนี่ยไปหลอกลวงฝ่ายชาย
ไม่เคยเจอหน้ามาสองปีใครจะโอนเงินให้เยอะขนาดนี้
ใบปอบอกแบบนี้นะทีมข่าวของเราก็พยายามติดต่อไปที่ใบปอ
พยายามโทรหานะคะตอนนี้ปิดเบอร์ไปแล้วว่าติดต่อไม่ได้เลยนะ

คือพ่อหนุ่มนักขายของออนไลน์ที่ถูกหลอกให้โอนเงินไปสองล้านกว่าบาทเนี่ย
คนสะพายเป้สีน้ำเงินเนี่ยนะฮะที่ยืนคุยกับคุณสุดปรีดามหายศผู้
สื่อข่าวของเราเนี่ย ในโลกออนไลน์เขาก็ตั้งข้อสงสัยอยู่เหมือนกันว่า
คือไอ้เรื่องถูกหลอกลักษณะแบบนี้อันนี้เขาไม่สงสัยหรอก
ค่ะ แต่มันถึงสองล้านสามจริงๆเหรอ ซึ่งเขาก็ยืนยัน ไปว่ามันเป็นจริงเขามีสลกสลิปใครไม่เชื่อเขาเนี่ยถ้าเขาเอาสลิปมาต่อต่อต่อกันแล้วก็รวบรวมให้ดูแล้วมันถึงจริงๆเนี่ย อืม
จะรับผิดชอบเขาไหม แต่เอาเป็นว่าเอาตรงนี้ก่อนที่ใบปอเขาบอกล่าสุดเนี่ย ค่ะ
ว่าทำโต๊ะบอล แล้วก็รู้เรื่องทุกอย่างแหละโอนมาให้อะไร
เนี้ยนะครับ วันนี้เราก็เลยถามไปอีกทีหนึ่งนะครับว่าเออตก
ลงว่ายังไงนะ ที่สาวใบปอบอกว่าตัวเขาทำธุรกิจเกี่ยว
กับโต๊ะบอลมันจริงเท็จยังไงหนุ่มคนนี้บอกกับเราอีกครั้ง
หนึ่งนะครับบอกว่าไม่ขอพูดอะไรเยอะก็แล้วกันเอาเป็นว่า
ให้ลองไปสอบถามผู้เสียหายหลายคนที่โดนใบปอหลอกว่า
ใบปอเป็นคนยังไง แล้วก็ลองวิเคราะห์ดูว่าสิ่งที่ใบปอ
พูดมันจะเป็นจริงและเชื่อถือได้หรือไม่ ถ้าสิ่งที่ใบปอ
พูดเป็นความจริงทุกวันนี้คงไม่มีใครตกเป็นเหยื่อไม่รู้

คือมันพูดมันเป็นเรื่องตลกอะพี่ผมไม่ได้เครียดเพราะ
ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง ผมไม่บอกแล้วกันว่าว่าสิ่งที่ผมทำมันมันจริงไอสิ่งแล้วที่นี่
ที่เขาอ้างเนี่ยมันจริงหรือเปล่าแต่แต่อยากให้คุณพี่อะไป
สัมภาษณ์คนผู้เสียหายรายอื่นๆก่อนว่า ว่าว่ามันไปว่า
มันโกหกอะไรยังไงกับใครไว้บ้างแล้วก็ไปหลอกเอาเงินกับ
ใครเขาว่าง เออ เพราะว่าของผมอะบรรลุเป้าหมายแล้ว ผมผมหมดผม

ท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะแยะไปหมดเลยนะ ก็
ตั้งข้อสังเกตกันหลายเรื่องนะครับ เอาเป็นว่าดูความคืบหน้าคดีนะครับ
เรื่องนี้พันธมตรีกังวานโคตวงสารวัตรสอบสวนสนพระพลาชัยสอง
ที่ชายหนุ่มนักขายของออนไลน์เขาไปแจ้งความเอาไว้
บอกว่าเมื่อช่วงบ่ายได้ไปที่สารอาญากรุงเทพใต้
เพื่อขออนุมัติหมายจับสาวใบปอที่ไปหลอกลวงเขาแล้วนะ
ตามชื่อนามสกุลจริงที่มีการโอนเงินไปให้
ก็คือนางสาวนิธิวันเรืองทิพพวัน
ข้อหาก็คือนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
และข้อหาช่อโกงโดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่น
อันนี้กรณีพ่อหนุ่มโอนไวคนเดียว
แต่มีผู้เสียหายคนอื่นอีกตั้งหลายคนไม่รู้ว่าเขาแจ้งความที่ไหนหรือยังนะครับ
สนพระพลาชัยสองบอกว่ายังได้ส่งข้อมูลของนางสาวนิธิวันเรืองทิพวรรณ
หรือว่าใบปอไปให้กับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเพื่อตรวจสอบแล้ว
เนื่องจากคดีนี้เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับระบบคอมพิวเตอร์
แต่คดีนี้เป็นคดีที่มีอัตราโทษสูงคือมีโทษจำคุกถึงห้าปี
ตำรวจสามารถออกหมายจับได้ทันทีเลยนะฮะไม่ต้องออกหมายเรียกก่อน
ขอสารออกหมายจับได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าตำรวจเขาให้มาพบเนี่ย
สาวใบปอต้องมานะไม่ งั้นถูกหมายจับได้นะ อืม ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็พยายามตามหาตัวใบปอคนนี้นะคะครับ
ก็ไปที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลนายางอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี
เพราะว่ารู้มาว่าใบปออยู่ที่นี่พอไปถึงไปเจอเจ้าของบ้าน
ชื่อว่านายสุริยะแก่นจันทร์อายุสี่สิบสามเจ้าของบ้านบอกว่าอ๋อ
ใบปอลูกสะพ้ายเขาเองนี่ตอนนี้หายตัวไปจากบ้านสองเดือนแล้ว
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ใบปออยู่ที่บ้านหลังนี้
ไม่เคยทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย ไม่ค่อยอยู่บ้านด้วย
ชอบจะไปกรุงเทพชอบจะไปที่อื่นไปราชบุรี
พอกลับมาก็มีเงินติดตัวมาจำนวนเยอะหลายหมื่น
แล้วก็อ้างว่าแม่อยู่ต่างประเทศส่งเงินมาให้ใช้อืมที่
ผ่านมาเพื่อนบ้านก็มาบอกนายสุริยะเจ้าของบ้านคนนี้ตลอดนะคะ
ว่าใบปอไปกู้หนี้ยืมสินจากชาวบ้านตั้งหลายราย
แล้วมารู้ข่าวอีกทีก็เนี่ยข่าวนี้ว่าใบปอไปหลอกเงินคนอื่นอีกอะ
อ่าก็เดี๋ยวรอดูทางด้านคดีกันต่อไป
เพราะว่าถ้าตำรวจเข้าไปสืบสวนสอบสวนเค้นสอบปากคำจริงเนี่ยเดี๋ยว